ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะช่วงก่อนลอยกระทงเป็นข่าวดังมาก
มีน้องคนหนึ่งทำกระทงแต่ว่าเป็นการ์ตูนละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คดีพลิกค่ะ
สรุปแล้วคนที่มาจับเนี่ยมันกลายเป็นการล่อจับ

มีผู้เสียหายทยอยเข้าแจ้งความหลายคน
รายล่าสุดคนนี้น่าสงสารมาก
ที่พื้นที่นครราชศรีมาเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเขาถูกล่อซื้อ
เกี่ยวกับเรื่องของแก้วน้ำเก็บความเย็นลวดลาย

ที่บอกว่าน่าสงสารเพราะช่วงนั้นเขาบอกว่าเขาตกงาน
และทีนี้เขาก็ถือว่าจะเป็นการค้าขายของเขา
เพื่อเอาเงินกลับมามาเลี้ยงครอบครัว
เขาบอกตอนนั้นเหลือเงินไม่ถึงห้าสิบบาท
เอาเงินก้อนสุดท้ายลงทุนไปกะจะเอาไปขาย
แต่สรุปสุดท้ายถูกตลบหลังจับกลุ่มแล้วต้องเสีย
ค่าประกันตัวเองเนี่ยสองหมื่นบาท
คนนี้นะคะชื่อว่านายสมศักดิ์ชมขุนทศอายุห้าสิบสองปี

ก็เลยโพสต์ขายแก้วน้ำเก็บความเย็นลวดลายทั่วไป
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งแชทข้อความสั่งซื้อแก้ว
สิบสองใบโอ้ได้ยินแบบนั้นโอ้สิบสองใบเออเอออยากขายนะ
มีรายได้เข้ามา อ่าก็เลยไปหามา
จุดนัดส่งคือตัวเมืองโคราช

เขาบอกว่าคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์
พาตำรวจมาด้วยมาจับกลุ่มเขา
แล้วก็เรียกค่าเสียหายห้าหมื่นบาท
แล้วก็ถูกควบคุมตัวเข้าห้องขัง
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมาหกชั่วโมง
ช่วงเวลานั้นเขาพยายามหาเงินที่จะออกมาประกันตัว
ด้วยการโทรศัพท์ไปยืมเพื่อนยืมมาสองหมื่นบาท
กับการปล่อยตัวและการไม่ถูกดำเนินคดีนะคะ

พฤษภาคมที่ผ่านมาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
หลอกให้เรากระทำความผิดอะ เหมือนมายัดเยียดความผิดให้เราอะ ถ้าไปจับผมตามที่ร้านที่ร้านตั้งร้านอยู่อะโอเคเลยผมจะไม่ไม่บ่นสักคำนี่มันหลอกให้เรามาถึงที่ให้มันอะ แล้วมันก็มีน้ำใจบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวโหเกรงใจมากเลยเดี๋ยวจะช่วย
น้ำมันสองร้อยดูสิมันพูดอะ มันน่าแสบไหมล่ะ
ในช่วงหลอกเขาให้เขามาส่งของเนี่ยยังไปหลอกเขาอีกว่า
เอามาส่งเลยเดี๋ยวจะออกค่าน้ำมันให้
เขาก็เลยมากะจะได้เงินก้อนสุดท้ายเนี่ยนะคะ

เอาหลักฐานข้อความการพูดคุยกับตัวแทนลิขสิทธิ
มีพฤติกรรมล่อซื้อจับกลุ่ม
ปรึกษาทนายความแล้วก็แจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มตัวแทนลิขสิทธิ์สี่คน
เขาบอกเขาเจ็บช้ำใจมากเดือดร้อนมาก
ตอนที่ถูกล่อซื้อเขาตกงานมีเงินติดตัวสามสิบบาท
และถูกจับกลุ่มตัวโดนเรียกเงินสองหมื่น
กับอิสรภาพเขาก็เลยมีความจำเป็นต้องยืมเงินจากเพื่อน
ทุกวันนี้ค่ะเงินเพื่อนที่ยืมมาสองหมื่นบาท

บาทเดียวก็ยังไม่ได้คืนเพื่อนสงสารตัวเองด้วยสงสารเพื่อนด้วยเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยวิงวอนให้จับกลุ่มคนที่ทำแบบนี้ให้หน่อย
แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ได้รับมอบอำนาจ
ในการไปจับกลุ่มสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จริง

ไม่ใช่มาไล่จับเขาถือว่าเขาเป็นปลาซิลปลาสร้อยปลายทางแบบนี้ค่ะใช่
ก็จึงถือว่าคดีนี้มีคนที่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย
เข้าแจ้งความอย่างต่อเนื่องค่ะ